มาดูความหัวร้อนผู้ชายคนหนึ่งโอ้โห
เกือบจะชกกับตำรวจแล้วคุณ
โวยวายเลยพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เขาถ่ายได้นะฮะ

ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงหัวร้อนขนาดนี้นะครับ
โอ้โหเห็นไหมฮะชี้หน้าเดินเข้าใส่ประชิดตัว
ตำรวจต้องถอยแล้วนะฮะนี่พี่เขาขึ้นมึงกูกับตำรวจนะฮะ
โพสต์คลิปนี้เอาไว้พร้อมข้อความบอกว่า
จอดรถขวางการจราจร

อย่าใส่อารมณ์อาการมันออกแล้วนะฮะ

แค่รถตู้มาจอดแวะซื้อของข้างทาง
เจ้าหน้าที่เขาก็มาเตือนให้ขยับรถ

เจ้าหน้าที่ต้องดึงกุญแจรถออกมาจากรถ

พี่คนขับเนี่ยโอ้โหไปชี้หน้าตำรวจแบบนี้นะครับ

ตะบนมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ในคลิปจะเห็นชายที่ใส่เสื้อแขนยาว

โวยวายด่าทอชี้หน้าเจ้าหน้าที่
ประชิดตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนายหนึ่ง
เสียงดังลั่นไปทั่วคุ้งเลยคุณ

เออเรียกมาเรียกมาอะไรแบบนี้นะครับ

พยายามเข้าไปจะดึงตัวเพื่อนออกมานะฮะห้ามปรามเอาไว้
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งมาช่วยระงับเหตุนะครับ
ในขณะที่ชายที่โวยวายก็ยังตะโกนด่าไม่เลิก
แล้วก็มาพูดว่าอย่ามาโดนตัวผมอย่ามาโดนตัวผม
ชาวเน็ตนะคุณก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
คอมเมนต์บอกว่าขึ้นเสียงได้แต่อย่าไปชี้หน้าเจ้าหน้าที่สิครับ
นอนคุกได้เลยนะครับเนี่ยบางคนบอกว่าทรงนี้พอขึ้นโรงพัก
ไหว้สวยทุกรายนะฮะบางคนบอกสงสัยเมาหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ไปสั่งที่โรงพักเดี๋ยวก็เงียบเองล่ะครับ
หลายคนบอกว่าทำผิดห้ามจอดก็ต้องเชื่อฟังหน่อย
บางคนบอกเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคุณได้ดังแล้วครับ

แต่ถ้าทำผิดแล้วไม่สำนึกเรื่องมันจะยาว
มีแต่ความเดือดร้อนตามมานะฮะ